พัฒน์เนี่ยแหละค่ะว่าวิกสีฟ้าฝั่งตรงข้ามเรา
จะไปซื้อตัวพระเอกลายหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ช่องน้อยสีค่าตัว ยี่สิบห้า ล้าน
เมื่อวานดิฉันไปเจออเล็กซ์นางยอมรับนะ

ว่ามีการติดต่อจริงด้วยแต่ไม่ไป

โครงการรักป่ารักสัตว์ต่าง
ล่าสุดจริงนางไปเจอน้องมาเรียมพยูนที่หลงพัดมาคุณผู้ชม

คืออเล็กซ์บอกว่าไปเจอมาก่อนที่จะเป็นข่าวด้วย
แต่ว่าก็คือพร้อมจะช่วยเหลือนี่แหละค่ะ

ไปฟังทั้งเรื่องราวการซื้อตัว ยี่สิบห้า ล้านแล้วก็น้องมาเรียมนะคะ
พยูนตัวน่ารักตัวนี้แหละค่ะเอาไปฟังเลยค่ะ

ช่องไหนไม่แน่ใจแต่ก็มีส่วนมากจะเป็นพวกผู้ใหญ่ที่เคยร่วมงานกัน
แล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าอะไรอย่างนี้มาสักโอกาสดีมาร่วมกันไหม
ออกไปแล้วก็เวอณตอนนี้แล้วก็ในระยะใกล้นี้ผมก็รู้สึกว่า

ช่องสามผมไม่ได้มีปัญหามันเป็นบ้านผมอยู่แล้ว
ล่าสุดเลยพยูน้อยจริงอเล็กซ์เนี่ยไปช่วยมาก่อนแล้ว
คือเราพาเด็กไปศึกษาเรื่องพยูนเป็นประจำอยู่แล้ว
ตอนที่เราไปเขาก็มาเอาหลังมาอยู่กับเรือจริงนะ
ก็คือเขาคิดว่าเป็นแม่ของเขาจริงได้ระดมทุนในค่าย
เพื่อที่จะ support ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังด้วย
อะก็เอาใจช่วยนะคะ พูดถึงเรื่องผู้จัดการ
พูดถึงเรื่องดาราโบวี่ไงเคยทะเลาะผู้จัดการนะคะ
ดิฉันก็เลยคว้าผู้จัดการเขาชื่อคุณเอ็ม
มาบอกว่าเออเดี๋ยวเคลียร์ปัญหากันนะคะนี่โบวี่มานะคะ
กับผู้จัดการเคลียร์กันไปเลยที่สำคัญเดี๋ยวไปฟังเรื่องเคลียร์เสร็จปุ๊บ

แต่ฟังเรื่องผู้จัดการก่อนไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
เคลียร์กันค่ะผู้จัดการของเขาก่อนเนาะ
อืม ดีแล้ว

ใช่ก็มีตีกันแป๊บนึง
แต่จริงก็ตีกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออเราก็คบกันเหมือนแฟนเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวก็ทะ ใช่

อยู่กันมาห้าปีส่วนโอมนี่นะคะคุณผู้ชม
อย่าบอกใครนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวเขาจะเคลียร์กันเดี๋ยวนะ

เออคุณผู้ชมแต่พูดถึงเรื่องแบบอยู่ไม่อยู่
ล่าสุดฟ้ามีตาของดิฉัน
ดวงดาวจะบ๊ายบายแล้วเออ
เพราะว่าคุณหน่องพลากรแฟนก็มาอยู่ช่องสีฟ้าเนี่ย
คือคุณผู้ชมคือคุณอาดวงดาวเนี่ย

ภาคมาเป็นพันเรื่องเล่นละครเป็นร้อยเรื่อง